ท่านผู้ชมครับมีคลิปอยู่คลิปหนึ่งนะครับ
ที่คนที่เป็นแม่นะครับ
ได้โพสต์คลิปภาพของชายคนหนึ่งขี่รถจักรยานยนต์

คือแม่เนี่ยเขาบอกว่าผู้ชายคนนี้
มาชอบลูกสาวอยู่มาแอบชอบลูกสาว
แต่ลูกสาวไม่สนใจไม่เล่นด้วยนะครับ

ที่ทำงานนะครับขี่รถตามประกบ

เพราะขนาดถึงหน้าบ้านเนี่ยยังมาก่อกวน
แจ้งตำรวจแล้วอันนี้แม่เขาอ้างนะ

ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวรอให้เขาทำก่อน
คือเขายังไม่ทำเขาแค่ตาม

นี่ฮะขี่จักรยานยนต์มาแล้วก็เครื่องของใส่ด้วย
พอเสร็จแล้วก็ขี่จักรยานยนต์หนีหายไปนะครับ

พ่อเป็นตำรวจเลยกลางใหญ่แอบชอบลูกสาวเราแต่ลูกเรามีแฟนอยู่แล้ว
แต่มาด่ามาหาเรื่องลูกสาวเราตลอดแจ้งตำรวจก็ไม่มีประโยชน์
ตำรวจบอกเป็นคดีลอยเป็นแบบนี้มาหลายต่อหลายครั้ง
มันเจอลูกสาวเราที่ไหนก็จะคอยว่ากวนตลอด เจอแบบนี้ทำไงดีคะ
ใครช่วยได้บ้างห่วงลูกเพราะตำรวจบอกรอให้เขาทำอะไรก่อนถึงจะจับเขาได้
อยากทราบว่าทำขนาดนี้หลายครั้งแล้วยังไม่คิดว่าไม่ทำอะไรอีกหรือคะ
ไม่เข้าใจจริงอันตรายมากนี่แม่เขาบรรยายเอาไว้
บอกว่าอ้างว่าเป็นลูกตำรวจด้วยนี่นะฮะบอกมีพ่อเป็นตำรวจนะครับ
บอกว่าลูกสาวถูกชายคนนี้ตามไปก่อกวนถึงที่ทำงานรวมถึงช่วงขณะขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้าน
บางครั้งตีห้าก็ขี่มาดักรอที่หน้าบ้านแล้วทำให้ลูกสาวหวาดกลัวมาก
คลิปที่ถ่ายไว้เป็นบางช่วงเท่านั้นเพราะหลายครั้งนั้นถ่ายไม่ทัน
มั้ง ดูแล้วมันก็เลยด่า
น้องไปคนเดียวค่ะคุณแม่ก็ไปรับบ้าง
ถ้าดึกๆคุณแม่ก็ไม่หักให้กลับมานะคะ
บางทีก็มีเพื่อนมาส่งเพื่อนเขาก็เป็นห่วงน้องนะคะ
เพราะว่าเส้นเซเว่นไดโนเสาร์มา ตรงที่พักมันก็ ไกลหน่อย
ไกลอยู่แล้วก็มืดเปลี่ยวด้วยนะคะ
ถ้าดึกๆก็จะเปรี้ยวเลยตรงไดโนเสาร์นะคะ
น้องขับรถคนเดียวค่ะอันตรายมาก
แล้วเขาเขาเขารู้เวลาน้องทำงานออกงานเพราะเขาจะดักอยู่เซเว่น
แล้วเขาจะคอยดูรถว่ารถน้องจอดอยู่เปล่าอะไรอยู่เปล่า
มันจะขี่มาวนดูค่ะ
ที่ร้ายคือเขามาทำร้ายร่างกายแล้วก็มาหาเรื่องยันบ้านค่ะ
มันหนักข้อขึ้นทุกวันค่ะแล้วเขาก็ไม่กลัวไม่เกรงกฎหมายนะคะทั้งที่กฎหมายก็มีอยู่ เป็นใครเจอแบบนี้ก็กลัวนะ นะตามรออ่าตามก่อกวนตามราวีทั้งวันนะ นะครับเขาก็กลัวอันตรายนะครับพอคลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีคนวิพากษ์วิจารณ์เยอะแชร์กันใช่ค่ะ อืม
ไปเยอะนะครับ ที่เข้ามาชมคลิปเนี่ยสามแสนกว่า
บอกว่าตามจัดการให้แล้วนะครับสามารถไปจับตัวคนที่ก่อกวนได้แล้ว
คุณแม่ก็เลยไปที่สถานีตำรวจเลยนะครับ
ว่าเบื้องต้นคนที่ก่อกวนนั้นเป็นคนสติไม่ดี
ตรวจหาสารเสพติดแล้วตอนนี้รอผลตรวจอยู่
แต่ว่ายังไม่ให้เจอกับผู้ชายคนนี้นะ

เนื่องจากเกรงว่าเดี๋ยวจะเกิดการปะทะอะไรกันขึ้น
จากชายคนนี้ตำรวจบอกว่ายังอยู่ในการโวยวาย

ยังคุมสติลำบากนะครับ
แต่ตำรวจบอกว่าตรวจสอบให้แล้วนะครับ
บุคคลคนนี้ไม่ได้เป็นลูกไม่ได้เป็นญาติของราชการตำรวจ

นี่ส่วนเรื่องดำเนินคดีเดี๋ยวตำรวจเขาจะดำเนินคดีตามกฎหมายให้

ใช่ว่าตำรวจเขาดูแลให้แล้วอืมค่ะ